คุณผู้ชมคะวันนี้นายกรัฐมนตรีได้นำคณะลงพื้นที่ตรวจราชการแล้วก็พบปะประชาชน
ก่อนที่จะมีการประชุมคอรมอสัญจรขึ้นในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างหนึ่ง
หรือว่ากลุ่มจังหวัดนครชัยบุรินนะคะ
ก็จะไปติดตามรับฟังปัญหาแล้วก็ผลักดันโครงการพัฒนาที่สำคัญสำคัญค่ะ
รายงานสดจากจุดผ่านแดนถาวรช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
จุดผ่านแดนถาวรช่องจอมแห่งนี้นะคะ
เป็นจุดแรกที่นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม
ก่อนที่จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดบุรีรัมย์ในวันพรุ่งนี้นะคะ
โดยนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันกับประชาชนค่ะ
ว่าการลงพื้นที่ก็เพื่อที่จะติดตามแก้ปัญหาให้กับประชาชน

พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและคณะตรวจเยี่ยม
จุดผ่านแดนถาวรช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นด่านเพื่อการค้าชายแดนไทยกัมพูชา
ที่มีมูลค่าการค้ารวมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กว่า สามพัน ล้านบาท
และคาดว่าอีก ห้า ปีจะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่น ล้านบาท
พร้อมรับฟังบรรยายสรุปการดำเนินงาน
และโครงการก่อสร้างด่านศุลกากรช่องจอมแห่งใหม่
ซึ่งอยู่ระหว่างการพิจารณาเพราะเป็นพื้นที่อุทยานแห่งชาติ
และเกี่ยวข้องกับอีกหลายหน่วยงาน
นายกรัฐมนตรีได้พบกับชาวบ้านที่มารอต้อนรับ
ซึ่งชาวบ้านได้ร้องเพลงคืนความสุขให้ประเทศไทย

โดยนายกรัฐมนตรียืนยันนะคะว่า
การลงพื้นที่วันนี้ไม่เกี่ยวข้องกับการเมือง
แต่มาเพื่อแก้ปัญหาให้ประชาชน
ซึ่งทุกอย่างที่ทำมาไม่ได้ต้องการให้คนมารักตัวเอง
แต่อยากให้รักประเทศชาติและร่วมมือกันทำเพื่อประเทศ
ที่สำคัญรัฐบาลไม่ได้มุ่งหวังทำร้ายใคร
หรือทำลายรายได้ประชาชนให้เสียหาย
แต่บางเรื่องต้องได้รับการปรับปรุงแก้ไขให้ถูกต้อง

รัฐบาลจะดูแลประชาชนทุกภาคส่วนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
สำหรับการลงพื้นที่จุดผ่านแดนถาวรช่องจอมของนายกรัฐมนตรี

ครเพื่อนร่วมรุ่นเตรียมทหารรุ่นที่ สิบสอง ของนายกรัฐมนตรี

และแกนนำพรรคชาติพัฒนาร่วมคณะด้วย
ซึ่งพลเอกธวัชชัยก็บอกนะคะว่า
มาวันนี้ในฐานะเป็นพรรคพวกเดียวกัน
ยังไม่ได้มีการพูดคุยไปร่วมงานกับรัฐบาล

อยู่ที่การพบปะประชาชนกว่า สามหมื่น คน

ซึ่งเป็นสนามเย่าของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
โดยนายเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
และนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย

จากนั้นนะคะนายกรัฐมนตรีจะไปตรวจเยี่ยมความพร้อม
ในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันจักรยานยนต์
ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตค่ะ
ซึ่งจุดนี้มีรายงานนะคะว่าเจ้าของสนามอย่างนายเนวินชิดชอบค่ะ
ก็ได้เตรียมชุดนักแข่งพร้อมรถจักรยานยนต์
ไว้ให้นายกรัฐมนตรีสำหรับขี่ประเดิมสนามด้วยค่ะ
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากจุดผ่านแดนถาวรช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ค่ะ